มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เพราะฉะนั้นราศีกุมคุณมีโอกาสถูกหวย
ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนา

มันเป็นปีที่บุกเบิกเริ่มต้น
อย่าลืมเมื่อประมาณหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีที่ผ่านมา
ชาวราศีกุมอยู่ในจังหวะที่เรียกว่าแป๊ก

อัดติดขัดมีปัญหาโอ้ยมัน

ต่อให้เราขยันขนาดไหนตั้งใจขนาดไหนมัน
เจอแป๊กก็คือแป๊กเพื่อนร่วมงานไม่ดี
หุ้นส่วนไม่ดีบอสไม่ดี

ตอนเนี้ยไอ้คนเกิดราศีกุมเพิ่งพ้นจากไอ้
บ่วงพันธการถูกปลดปล่อยออกไปจากตรงนี้

หมายถึงว่าไอ้สภาพที่เขาเซ็งท้อหมดแรง
ต้องรีบเลิกป่วยใจเลยดูมูไนท์แล้วต้องเลิกป่วยใจ

มุมนู้นมุมนี้มุมนั้นให้ดีที่สุดทำไง

ถ้ามันเป็นมันเป็นเมื่อปีครึ่งที่ผ่านมาแล้ว
อีกหนึ่งราศีที่อาจารย์บอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ลากเลือดมาประมาณสักสามปีแล้ว อืม
นั่นคือราศีกัน
ที่บอกดีขึ้นดีขึ้นคำถามจากแฟนมูไนท์ถามว่า

ไอ้คำว่าดีขึ้นเนี่ยนะจะพูดให้ฟัง

คนเราดวงดีเนี่ยมัน

ดีเพราะกรรมดีและกรรมชั่วของคุณ
ที่เกิดจากการสะสมตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน

คนบางคนทำงานหนุ่มเคยเห็นไหมทั้งวันทั้งคืนได้แค่ร้อยเดียว
แต่บางคนทำงานชั่วโมงเดียวได้ห้าหมื่นแสนหนึ่ง เออจริง
นี่คือความหมายว่ามันแปลว่ามันไม่ใช่แค่ขยันเว้ย
มันแปลว่าบุญที่เอิงเคยทำมาหลายชาติหลายภพ
มันมีองค์ประกอบมาบรรจบเกื้อกูลในปัจจุบัน

บุญทำไปผลจะเกิดมาไม่รู้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
นี่คือบุญนะแปลกแต่บาปทำปุ๊บส่งผลปั๊บ
ราศีกันปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นยังไงบ้างฮะ
ราศีกันมันน่าจะดีตั้งแต่ตอนพฤษฎีเข้าราศีตุลเมื่อปีหก หกศูนย์หกหนึ่งแล้ว
พฤษฎีเข้าสู่เรือนการเงินแล้วลาหูก็ทับก็พ้นไปแล้ว
มันน่าจะดีขึ้นนะทีนี้ดีขึ้นถามว่าดีขึ้นจากอะไรล่ะ
บุญไหมทำไหมล่ะใช่ไหมคนเกิดราศีกันจึงต้องสร้างบุญ
เพราะฉะนั้นปีนี้คนเกิดราศีกันต้องสร้างบุญ

คนเกิดกันเนี่ยต้องสร้างบุญทั้งชีวิตเพราะมันเป็นอริกับดวงเมือง
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่คนเกิดราศีกันทำไม่ดีนะ

เมื่อคนเกิดราศีกันทำดีนะ ไม่ขึ้นมันรอเวลา
แปลกไหมนี่คือสิ่งที่เป็นไปโดยราศีกัน
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันเมื่อสองปีที่ผ่านมาน่าจะดี
แต่ไม่ดีเพราะคุณยังไม่ได้ทำดีสร้างบุญหนุนเสริมขึ้นมา
ตอนตอนนี้ปีสองพันหกสิบสองเนี่ย
ดาวพฤษฎีจะโคจรเข้าสู่ภพพันธุหลังจากเดือนมีนาคมจนถึงมิถุนายน

เกณฑ์มีบ้านมีรถมีตำแหน่ง ราศีกันที่คุณบ่นบ่นบ่นบ่นกันราศีกันฟังดีคุณจะมีบ้านมีรถอาจจะได้เลื่อน
ตำแหน่ง คนตกงานก็จะมีงานทำ ถูกต้อง ถูก

คนเกิดราศีกันเนี่ยชีวิตเนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ยกลัว
ใครเป็นลูกน้องลูกจ้างเนี่ยไม่ค่อยกล้าลาออกหรอก
พรุ่งนี้กูลุยกูไปตายเอาดับหน้าแต่คนเกิดกันเนี่ยกลัวสารพัด
มันจะไม่ค่อยกล้าไป มันมีโลกส่วนตัวสูงที่ไม่ค่อยกล้าไปไหน
มันจะมีโรคอยู่ในหลืบแห่งชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นมหาสุขภาพ
คือปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับความเครียดความวิตกกังวลคิดวน

คนเกิดราศีกันเนี่ยควรจะหาเข้าใจไหมเทพคือความชุ่มชื่น
ควรจะไปไหว้ พญานาคพญาครุฑ พญานาค
อะไรก็ตามทีที่ไหว้แล้วมันมีความชื่นใจในรูปแห่งเทพนั้น
มันต้องเห็นแล้วจำเริญตาโอ้เทพคือความสุขอะ
อะไรก็ตามที่ตัวเองรู้สึกว่าโอ้โหสบายใจเท่านี้พอแล้ว โอเค
เราไปต่อกันที่ราศี มีน มีน มีนนะฮะ
ราศีมีนนี่มีเอฟเฟกต์อะไรกับเขาบ้างไหมฮะ

โอ้โหราศีมีนนี่เป็นราศีที่ยิ่งใหญ่รุ่งโรด
แต่คนเกิดราศีมีนต้องรู้จังหวะนะว่า
คนเกิดราศีมีน ในระยะเวลาประมาณปีสองปีที่ผ่านมา
เป็นจุดตายของชีวิตเพราะดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาเมื่อปีที่ผ่านมา
เพิ่งจะยกเปลี่ยนแปลงเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

ดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวประจำตัวยกจากราศีตุลเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภาพในราศีพิจิก
แล้วเดือนมีนาคมก็ยกสู่พบกรรมะเป็นเกษตราธิบดี
แล้วก็ย้อนไปมาระหว่างกรรมะสุภะกรรมะสุภะแปลว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์และเจริญก้าวหน้า
ประกอบกันในดวงชะตาราศีมีนในเรือนการเงินคือราศีเมษ
มีดาวมุตยูจรอยู่ตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปีสองพันหกสิบ
แปลว่าคนเกิดราศีมีนมีสิทธิ์ที่จะรวยมากเจ๊งบงเหลือศูนย์
จนมากรวยมากอย่างคาดไม่ถึง
แสดงว่ากราฟชีวิตจะเป็นอย่างนี้เลย
ถูกต้องอยู่ที่ว่าใครรู้ยุทธศาสตร์ชีวิตนี้
คุณฟังดีนะฮะถ้าจะรวยชาวราศีมีน
ถ้าจะรวยก็จะรวยมากรวยพลิกชีวิต
แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีโอกาสจากรวยมากมาจนมากเหมือนกัน

ถ้าดีก็ดีสุดถ้าไม่ดีก็ไม่ดีสุดเลย
มันจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะไม่ใช่แบบว่า
กึ่งจะดีไม่ดีแล้วไม่ดี
มันจะแปลว่าคนเกิดราศีมีนกลุ่มหนึ่งรวยแล้ว
กูโคตรรวยเลยพ่อแม่กูรวยมาก

มึงเจ๊งแน่ในห้าปีนี้
ตั้งแต่ปีห้าเก้าหกห้าเจ็ดปี
เจ๊งแน่เองหลงใช่ไหมเสร็จแน่
ของราศีมีนเองเจ๊งแน่
แต่เกิดคนเกิดราศีมีนโหลำบากจังเลย
เราอยากรวยเรากำลังทำเหนื่อยจะรวยไหม
จบเลยครับคุณที่ดูมูไนท์อยู่
ที่คุณมีความหวังเออทำงานเป็นช่างกล้องนู่นนี่
เราจะขยายบริษัทสักหน่อยรับงานฟรีแลนซ์ดีไหม
ลุยเลยรวย รวยมากรวยมาก เข้าใจไหม อุ้ยตกใจ เออ เออ
นี่มันคือดาวมุติยูเข้าสู่เรือนการเงินของคนเกิดราศีมีน
แปลว่าราศีมีนต้องเลิกป่วยใจมีความหวังลุกขึ้นมาลุย
เพราะดาวพระศรีก็ดีสุภกรรมะสุภกรรมะ

แปลว่ามีสิทธิ์รวยแบบไม่คาดฝัน

ยังไงชาวราศีมันอาภัพรักราศีมีนเนี่ย
คือมีนกันพิจิกมันอภาพลักษณ์เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย

เออคือความรักเนี่ยมันอยู่หนใดใช่ไหม อ้าว

ไม่มีเงินอะนะไม่มีงานอะ

พญานาคนะเวียงจันทร์หลวงพระบางไปไหว้เลย
เชียงทองเวียงจันทร์พระธาตุหลวง

วัดเจ้าอามมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีพญานาคอยู่
ไปไหว้เลยนี่พญานาคนี่ยังมาแรง
แล้วก็ดูพญานาคยังมาแรงอีกหลายวาระ

เราไปต่อกันที่ราศีสิง
สุดท้ายแล้วนะครับสิงห์นะฮะราศีคุณมดดำ

ว่าทำไมเธอไม่ถามเรื่องการงานฉันล่ะ

คนเกิดราศีสิงศ์นะ ที่ผ่านมาเนี่ย
เกือบจะพังแล้วเมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมา

เพราะราหูมาทับคนเกิดราศีสิงศ์

จากวินาศไปเป็นลาพะจะพูดให้ฟัง
แล้วลาหูมาจากเรือนปัตตนิ เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่พูดเนี่ย ปัตตนิแปลว่าคู่ครองจากนี้เป็นต้นไปคนเกิดราศีสิงห์ปัตตนิจรเป็นลาภะ ครับ ปัตตนิคืออะไรอะ
จะมายอมแก่คนราศีสิงศ์แบบไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไข จะมางั้นแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปปีครึ่ง
การงานควรจะต้องไปเริ่มงานใหม่ไหม

คนเกิดราศีสิงศ์เนี่ยมันเป็นเวลาแห่งการก่อร่างสร้างตัวอยู่แล้วในทุกเรื่อง
มันเป็นเวลาที่ควรจะทำไหมควร

เวลานี้เป็นเวลาของชีวิตของคนเกิดราศีสิงศ์ที่กำลังขยับขยายต่อเนื่องไป
ต่อเนื่องไปแต่มันต้องมีรากเดิมรากเดิมที่เราทำมาแล้วปีสองปีหรือหลายปีเป็นรากเดิม
เดิมจากโคตรเงาศักราชรากเดิมจากพ่อแม่รากเดิมจากตัวเราเอง
มันจะขยายตัวต่อไปให้สำเร็จนี่คือแนวทางคนเกิดราศีสิงศ์

ชาวราศีสิงศ์เนี่ยจะมีเงินได้มาจากการงานได้มาจากหลายทาง
คือมันเวลาที่ปลอดโปร่งเป็นราศีสิงศ์เป็นราศีที่ปีเปิดชีวิต
แต่มันอาจจะไม่เท่ากับราศี ตุลหรือกรกฎเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นเวลาที่ดี

ราศีสิงศ์เนี่ยนะ อะไรที่เป็นของสูงทั้งหมด
เพราะราศีสิงศ์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์คือทองคำ
ปิดทองเจดียกฉัดเจดี
อะไรก็ตามที่เป็นเครื่องของสูงของมงคลของเจ้าของแผ่นดินของพุทธเจ้า
เป็นของมงคลสร้างพระสร้างเทพเทวะ
ไปเลยทุกอย่างแล้วมีโอกาสไปมีส่วนร่วมและดี

สมมุติเขายกฉัดทำหลังคาโบสถ์อะไรอย่างนี้ไปทำเลย

ครบถ้วนทุกราศีฟังดวงประจำปีกันแบบหมดเปลือกขนาดนี้
อะไรที่หมู่ขั้นเทพเตือนให้ระวังก็ให้รอบคอบขึ้น
ส่วนเรื่องดีๆ มูไนท์ก็ขอสาธุให้กับแฟนๆด้วยนะครับ
ส่วนช่วงหน้าหมูขั้นเทพแนะนำให้ชาวราศีกัน
และราศีมีนต้องไปไหว้พระเสริมดวง
แต่จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันครับ
เรื่องของการขอพรจากพญานาคราชเนี่ยผมแนะนำนะครับ